ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาหลายคน ส่วนใหญ่จะบอกว่าไม่ค่อยเชื่อ ดูคลิปนี้ก่อนนะเราไปสืบหามาว่าตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่มีคลิปที่เขาแชร์กันในโลกออนไลน์ตุ๊กตาตัวเนี้ย เหมือนกับมีกองถ่าย เขามาเช่าไปเพื่อเอาไปถ่ายทำ หนังทำค่ะ ค่ะ ค่ะ อุ๊ยเขาขยับแล้วคุณภาคภูมิ ภาพยนตร์ทำละครเห็นไหม คือทางทีมงานเนี่ยเขาก็ทำงานของเขาไปนะ แล้ว

อะไรอย่างเงี้ย แต่เจ้าของเขาบอกว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกและครั้งเดียว นี่อยู่ดีๆเนี่ยฮะตุ๊กตาตัวนี้มันก็เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นที่ถกเถียงในโลกออนไลน์กันเยอะมันขยับเองด้วยความเป็นตุ๊กตาผีสิงหรือมันมูลเหตุอย่างอื่น หอืม ค่ะ รือว่าจะเป็นการทำขึ้นมาเพื่อให้มันขยับเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ชื่อนายรณสดมชาครียรัฐหรือว่าในตั้ม คุณตั้มเนี่ยเป็นเจ้าของ
ตาผีตัวนี้เขาก็ให้เราดูนะครับเป็นตุ๊กตาที่สูงสัก
ประมาณหกสิบเซนติเมตรน้ำหนัก ประมาณ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหกห้า กรัมนะใส่ชุดเดรสยาว
ผมสีทองหัวกับใบหน้าจะเป็นปูนหล่อนะฮะค่อนข้างจะมี
น้ำหนักหน่อยแก้มสีชมพูดวงตาสีเหลืองปากแดงลำตัวเนี่ย
เบาคุณกิติศักดิ์บอก คือเบาแบบเบาเหมือนนุ่นเลยอะ อืมเอาลอง
เนี่ยตุ๊กตาตัวเนี้ย แต่น้องเพลิงเนี่ยจะไปหนักที่หัว ใช่ใช่
ตัวเนี่ยเบาเหมือนนู่นโอ้โหแล้วไปถ่ายมุมนี้มา แต่
เป็นไปได้ไงเพราะว่า ตัวเบาแล้วหัวหนักใช่ไหม ขนลุกเลย
มันรองรับน้ำหนักไม่ได้ตัวก็จะแบบโอนเอ็นโอนเอ็นอะ
ถ้าตามในคลิปใช่ไหม แต่เจ้าของเขาบอกมันมีมากกว่านั้นไงอ่าคุณตั้มเนี่ยบอกว่าตุ๊กตาตัวนี้นะครับ ใช่
น้องเพลิงเนี่ยเขาได้น้องเพลิงมาจากตลาดโรงเกลือ แล้วก็ให้น้องเอาน้องเพลิงไปปรับแต่งหน้าและหัว
ให้มันดูน่าสะพรึงกลัวเพราะเขาจะเอามาขายที่ร้านขายตุ๊กตาแนวสยองขวัญของเขาที่ตลาดนัดย่านรัชดา
ก็เลยตั้งใจแต่งให้ดูน่ากลัวด้วย
โดยขณะที่น้องเขากำลังทำให้เขาเนี่ยแบบว่าเอาให้ดูน่ากลัวหน่อยนะน้องเดี๋ยวจะไปวางที่ตลาดนัด
เป็นร้านขายตุ๊กตาแนวสยองขวัญเนี่ยคุณตั้มบอกว่าน้องที่เขามาจัดการปรับแต่งให้อะ
ได้พูดเชิญวิญญาณสัมภเวสีให้มาอยู่ในตัวน้องเพลิง หลังจากได้มาจากตลาดโรงเกลือ นะ
พอทำเสร็จปุ๊บเขาก็เอามาวางไว้ที่บ้านเพราะเดี๋ยววันรุ่งขึ้นจะเอาไปขายที่ตลาดนัดย่านรัชดา
วางน้องเพลิงไว้บนหลังตู้ พอตื่นขึ้นมาตอนเช้า ต้องแปลกใจเพราะว่าน้องเพลิง
ย้ายไปอยู่บนหลังตู้อีกอันหนึ่ง เมื่อคืนเขาไม่ได้วางตู้นี้ ค่ะ อืม
เมื่อเอาน้องเพลิงมาขายที่ร้านมีลูกค้ามาเช่าน้องเพลิงไปถ่ายรายการอ่า
ไม่ใช่ภาพยนตร์ไปถ่ายรายการ แล้วได้ตั้งกล้องถ่ายเบื้องหลังทีมงานเอาไว้
ก่อนที่จะพบว่าช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยน้องเพลิงขยับหัวได้เอง
เหมือนที่เราเห็นในภาพอืมทีมงานต้องรีบเอามาคืนอ่า
ซึ่งตัวเขาบอกว่าตอนนั้นเขาก็ไม่เชื่อนะคิดว่าเอ๊ะแกล้งกันหรือเปล่า
หรือมันอาจจะเป็นมุมเมิมอะไรอย่างที่เราตั้งข้อสังเกตก็ได้
นะ ก็เลยตัดสินใจนำน้องเพลิง เอามาทำพิธีที่หน้าบ้าน
ในวันโกนวันโกนคือก่อนวันพระหนึ่งวันอืมอ่า
พระท่านก็จะโกนคิ้วโกนหัวอะไรก็ว่าไปเขาเรียกวันโกน
เขามาทำพิธีหน้าบ้านเนี่ยก็จุดทูบแล้วอธิษฐานว่า
หากมีสัมภเวษีอยู่ในบริเวณนี้หรือมีดวงวิญญาณต่าง
ก็ขอให้มาสัมผัสกับน้องเพลิงหรือทำปฏิกิริยาให้น้องเพลิงขยับขยื่นก็ได้
แล้วตอนนั้นเขาบอกว่าเขาตั้งกล้องไลฟ์เฟซบุ๊กไปด้วย
ให้คนอื่นเห็น เขาก็นั่งจ้องหน้าน้องเพลิงอยู่สักพัก
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วเขาก็เดินไปเข้าห้องน้ำ
พอเขากลับมาที่เดิมเขาต้องตกใจเพราะน้องเพลิงไม่ได้อยู่บนโต๊ะ
เหมือนตอนแรกที่ทำพิธีแต่นู่นฮะ ตกลงไปนอนอยู่ที่พื้น
เหมือนกับถูกอะไรลากลงมาแล้วเขาก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์ของคนที่เข้ามาดู
คนคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยมันเหมือนมีบางสิ่งมาลากน้องเพลิงลงไปนะ
ไม่ใช่หมาไม่ใช่แมวแน่นอน อ๋อคือลากเหมือนล่วงลงไปเลยใช่ไหม ใช่
ไม่ได้แค่เอ็นเหมือนเมื่อกี้ ถูกต้องตกลงไปข้างล่างเลย
จากบนเก้าอี้เนี่ยตกลงไปเลย คุณตั้มบอกว่าเขาก็เลยหยุดไลฟ์เลยนะ
ไลฟ์เฟซบุ๊คตอนนั้นเลยแล้วก็มากดดูภาพย้อนหลัง
เพราะว่าพอไลฟ์เฟซบุ๊คจบปุ๊บมันจะย้อนดูได้
พบว่ามีเงามาลากน้องเพลิงตกลงมาข้างล่าง
เขาตกใจกลัวมากแม่ น่าเสียดายคุณเขียนมาสอน
เขาบอกเขาตกใจกลัวจนรีบลบไลฟ์เฟซบุ๊กอันนั้นไปแล้ว
อ้าวเหรอ อยากเห็นเลย
เขาลบไปแล้ว แล้วเขาก็เอาน้องเพลิงไปเก็บไว้ในรถ
ไม่เอาเข้าบ้านอีกเลยกระทั่งมีชาวต่างชาติรู้เรื่องที่เกิดขึ้น
ถึงขั้นติดต่อมาขอซื้อน้องเพลิงในราคา สี่พันห้าร้อย บาท
ภาพที่เห็นจริงเนี่ยคือช่วงที่ผมเข้าห้องน้ำไปเนี่ย
ตุ๊กตากับโต๊ะเนี่ยมีเงามาจากทางด้านขวาของโต๊ะ
ประมาณธมึนธมึนนิดหน่อยนะครับค่อนข้างใหญ่
หลังจากนั้นก็จะมีเสียงเดินตามมาแล้วก็มีเดินแบบคล้ายคลานมาที่บริเวณหน้าโต๊ะ
ซึ่งตอนนั้นหน้าโต๊ะเรามีเทียนอยู่แล้วก็มีน้ำแดงวางอยู่บนโต๊ะด้วย
ตุ๊กตาตัวนี้หลังจากที่มีเสียงเสร็จปุ๊บเหมือนถูกกระชากลุกขึ้นมา
ทับน้ำแดงน้ำแดงหกลงมาทับเทียนกระจายไปหมด
ผมไม่การันตีไม่ฟันทงว่าผีตุ๊กตาตัวนี้มีวิญญาณหรือว่ามีอะไรทั้งนั้น
แต่ผมขอใช้คำว่าเป็นเหตุบังเอิญและจังหวะของมันดีกว่าเพราะผมก็กลัวมากเหมือนกัน
และที่ใช่แล้วที่สำคัญคือผมคงไม่ทำตุ๊กตาออกมาขายโดยที่ตุ๊กตาผมมีผีให้ลูกค้าอยู่แล้ว
แต่มันอาจจะเป็นจังหวะที่แบบอะไรก็ตามแต่ละกันสิ่งเล่นลับที่มองไม่เห็น
มากระทำกับตุ๊กตาตัวนี้ดีกว่า ทีนี้ค่ะนักข่าวของเราคุณติก็เลยบอกว่า
เอางี้ลองดูอยากเห็น ติลอง นี่นี่ก็บอกตั้มว่าอะลองทำพิธี ติลองเหรอ
เหมือนที่เล่าให้ฟังว่าทำพิธีวันนั้นน่ะวันโกนใช่ไหม มีหัวกระโหลกหัวกระโหลก
จุดทูปอธิษฐานเนี่ยแล้วก็มีเขาบอกมีหมาเห่าหมาหอนด้วยนะ
นี่เราจับเวลาตั้งเวลาใช่นะ ทีมข่าวของเราตั้งกล้องไปยี่สิบนาทีอะค่ะ
นี่เราทำแบบให้มันเร็วอะนะก็น้องเพลิงก็ไม่ขยับนะ
ก็ยังนิ่งอะค่ะ อืม เนี่ยก็ไม่ขยับเลยไม่อะทำพิธีแล้วด้วย
ติก็เลยถามตั้มอะบอกว่าเอาจริงถามจริงนี่แบบ
เรื่องจริงป่ะเนี่ยอืมโม้ป่ะเนี่ยที่แบบมีวิญญาณอะไรเนี่ย
แค่แบบเรียกกระแสโปรโมทให้คนมาซื้อของซื้อตุ๊กตาหรือเปล่าอืม
ตั้มเขาบอกว่าเรื่องจริงไม่ได้สร้างเรื่องแต่บางทีเนี่ยมันอาจจะแบบ
ไม่ได้พิสูจน์ได้ทุกครั้งไปอะไรแบบเนี้ย อืม
ว่าถ้าผมจะไปโปรโมทหรือว่าเอ๊ะอะแบบเฮ้ยมาซื้อของร้านผมสิ
ทุกวันนี้ผมยังไม่ได้ขายดีเลยของที่ผมขายอยู่ทุกวันนี้ขายได้วันหนึ่งไม่ถึงพันบาท
ผมจะไปโปรโมทแล้วก็ก่อนนั้นหรือหลังจากนั้นจะไปโปรโมทเพื่ออะไร
เพราะว่ารายได้มันก็ไม่ได้เข้ามาแล้วก็ถ้าจะโปรโมทในลักษณะ
เป็นเรื่องผีผีสางที่ผมไม่ชอบผมกลัวผมไม่โปรโมทดีกว่า
แต่มันเป็นจังหวะที่แบบเห็นจากในคลิปจริงแล้วมันมีหลักฐาน
อ่าติก็เลยลองติดต่อไปยังเนี่ยฮะ กองถ่ายรายการเนี่ย
คนที่เขามาเช่าจะขอข้อมูลว่าเออวันนั้นเป็นยังไงอ่า
เขาบอกเขายังไม่สะดวกให้ข้อมูลนะติดถ่ายทำรายการอยู่ อืม
แต่ท่านผู้ชมก็ส่งข้อมูลเข้ามาเยอะ บางท่านบอกฮะ
ให้ไปถามหมอปลาไหม อ่าอืม ค่ะ บางคนก็บอกนี่ไงขนลุกสู้เลยค่ะ
แต่หลายคนก็บอกว่าก็ไม่เชื่อนี่ไงไม่เชื่อว่าตุ๊กตาผีมีจริง
แล้วแต่มุมมองค่ะแต่ว่าเจ้าของเขาก็บอกว่าเขาก็ยังคิดว่าเป็นเหตุบังเอิญ